ไฟไหม้ แล้วคุณลุงเนี่ยอยู่ในบ้าน ปรากฏว่าน่าจะเมาอะค่ะคุณผู้ชมอ่าฮะ ครับ
โดนไฟคลอกจนเสียชีวิตเลยนะคะดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยค่ะ
เปลวไฟลุกไหม้บ้านแบบนี้นะคะจุดที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นบ้านชั้นเดียวนะคะ
ซึ่งอยู่ในอำเภอกบินบุรีที่จังหวัดปราจีนบุรีค่ะ ซึ่งไฟเนี่ยมันไหม้ทั้งหลังเลย
ตำรวจสภกบินบุรีแล้วก็เจ้าหน้าที่กู้ภัยมูลนิธิสัจพุทธธรรมแห่งประเทศไทยรวมถึงชาวบ้าน
ก็รีบเข้าไปช่วยกันดับไฟมีรถน้ำดับเพลิงเนี่ย
จากองค์การบริหารส่วนตำบลย่านรีก็ช่วยกันดับไฟแล้วดูสภาพสิ
พอดับไฟได้เนี่ยนะพบศพลุงนิพนธ์ดาพนม
อายุหกสิบสามปีที่เป็นเจ้าของบ้านสภาพศพนี้คือถูกไฟไหม้ดำเป็นตอตะโกเลยนะคะ
เสียชีวิตอยู่ในบ้านแล้วเพื่อนบ้านเนี่ยก็เล่าให้ฟังนะ
เพื่อนบ้านก็คือคุณป้าคำผ่องบอกว่าเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นตอนตีสี่เลย
ป้าเนี่ยเห็นแสงไฟสว่างออกไปดูเนี่ยไฟกำลังไหม้บ้านลุงนิพนธ์
รีบเรียกชาวบ้านเรียกรถดับเพลิง
แล้วคุณป้าคำผ่องเนี่ยก็เล่าบอกว่าปกติเนี่ยลุงนิพนธ์แกเป็นคนเดินไปเดินมา
กลางค่ำกลางคืนไม่ได้หลับไม่นอน
ทีนี้พอลุงแกดื่มเครื่องดื่มบำรุงกำลังไป

แล้วบางทีก็ชอบไปตีระคังกลางดึกปลุกพระในวัดให้ตื่น
ทีนี้ชาวบ้านเองเขาจะรู้อยู่แล้วว่าลุงเนี่ยมีนิสัยแบบนี้
แล้วรอบนี้เนี่ยเพื่อนบ้านก็เลยบอกว่าลุงแกคงเมาอะแหละ
แล้วก็นอนไม่รู้เรื่องพอไฟไหม้ก็เลยโดนไฟคลอกอะค่ะ
เช้าประมาณตีสามตีสี่ก็จะบนพระอะไรก็อะไรตามเรื่อยเปื่อยบนด่าตามทาง หันขาไปทางไหน ว่า

เดินไปทั่วเนี่ยแข็งแรงจ้ะ แกก็น่าจะเมา
นี่เพื่อนบ้านที่เห็นเหตุการณ์ก็เล่าให้ฟังนะคะ
แล้วทีนี้ถามว่าอ้าวแล้วลุงแกอยู่คนเดียวเหรอ
ลูกหลานแกไปไหนคุณลุงมีลูกนะ
ลูกก็อยู่ห่างออกไปจากบ้านของคุณลุงประมาณสักห้าร้อยเมตร
เราก็เลยไปคุยกับลูกสาวนางสาววัชรีค่ะ
เล่าให้ฟังว่าลูกอยู่บ้านอีกหลังนึง
ทีนี้พ่อเนี่ยนะเลิกรากับแม่มาหลายปีแล้ว
เพราะว่าเป็นเพราะว่าพ่อชอบดื่มเหล้า
แล้วพ่อก็เคยไปบวชพระหลายรอบเพื่อจะเลิกเล่า

บ้านที่แกอยู่ทุกวันนี้ก็เป็นเงินของแกทั้งนั้น
หลังจากที่พ่อไปถูกรางวัลมาได้เงินมาเป็นแสน

เพราะว่าในบ้านเนี่ยนะพ่อจะเก็บของเก่าเอาไว้เยอะเลย

ที่บ้านก็ไม่ได้ติดใจอะไรค่ะเพราะว่าเขาเมาอยู่แล้ว แกมีโรคมีอะไรประจำตัวอะไรไหม ไม่มี แล้วพ่อเมาก็เป็นนิสัย ไม่มีค่ะ

ก็เมาปกติของแกแล้วแกก็จะเดินไปนู่นไปนี่อะไรอย่างเงี้ย หนูว่าแกน่าจะจุดเทียนไหว้พระอะไรประมาณเนี้ยถ้าไม่งั้น
ก็จุดไฟข้างนอก นี่แหละค่ะลูกสาวก็พูดจริงก็เหมือนกับตำรวจนะ
ตำรวจก็คาดว่าน่าจะเกิดจากการที่
คุณลุงจุดทูปไหว้พระแล้วก็เกิดไฟไหม้

เองก็ไม่ได้ติดใจการเสียชีวิตนะคะ

มันชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นนะคะ
เขาก็มีการเอาเรื่องความเชื่อเอาเรื่องเลขต่างเนี่ย
ไปตีเป็นตัวเลขกันเอาอย่างบ้านเลขที่ที่เกิดไฟไหม้เนี่ย
เลขที่หกสิบสี่อายุของคุณลุงอายุหกสิบสาม
แล้วอย่างหนึ่งคือคุณลุงซื้อลอตเตอรี่บ่อย
สลากกินแบ่งรัฐบาลบ่อยแล้วก็ถูกรางวัลบ่อย
ชาวบ้านแถวนั้นก็มีการเอาเลขไปตีไปตีเป็นตัวเลขกันด้วยนะคะ